คนแชร์กันเยอะแล้วก็รุมกระหน่ำคอมเมนต์ด่ากันเยอะมากค่ะ
เป็นผู้หญิงคนนึงนะคะใช้ทั้งมือแล้วก็เท้าอะค่ะ
ทั้งตีทั้งเอาเท้าเหยียบหน้าลูกวัยห้าเดือน
ย้ำว่าเด็กอะห้าเดือนเท่านั้นนะคะ
แล้วเด็กคือร้องไห้จนแบบหน้าแดงไปหมดเลยค่ะ

คุณผู้ชมขออนุญาตขนาดเซ็นเซอร์แล้วนะ
เชื่อว่าหลายคนดูแล้วต่อให้เป็นคนที่แบบไม่มีลูกอะ

เป็นภาพและเสียงที่บีบหัวใจเป็นอย่างมาก
คือเสียงเด็กฟังดูแล้วรู้เลยว่าคือร้องด้วยความเจ็บปวด

หน้าน้องสีแบบเข้มขึ้นมาจากสีผิวเลยนะคะ
เพจหนึ่งในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ
เป็นภาพผู้หญิงที่มีลูกอ่อนวัยห้าเดือน

ตบแล้วก็ถีบลูกแบบไม่ปรานีเลย
มันมีจังหวะตอนท้ายที่เขาเอามือไปบีบเข้าที่คอของลูกด้วย
แต่ว่าก็ด้วยภาพเนี่ยมันตัดไปตอนท้ายก็เลยไม่รู้ว่าแบบ
แค่จับเอาไว้หรือว่าบีบหรือว่ายังไงนะ
แต่ก็คือเป็นการกระทำที่รับไม่ได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าแห่งหนึ่งย่านพหลโยธินนะคะ
เขาบอกว่าเป็นอดีตนายจ้างของสามีผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เขียนข้อความใต้คลิปบอกว่า
คลั่งยากระทืบลูกโชว์สามีให้สามีกลับมาหาหลังจากสามีหนี
คือเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้คืออดีตนายจ้างนะคะ

ไปขอความช่วยเหลือจากเขาเพราะทนผู้หญิงคนนี้ไม่ไหวแล้ว

คนเข้ามาด่าผู้หญิงคนนี้เยอะมาก

ย่านตลาดอมรพันธ์แยกเกษตร
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาเห็นว่าสองคนนี้ทะเลาะกันตลอดเวลา
แม่เด็กติดยาอย่างหนักเลยค่ะพอหลอนยาก็จะไม่ยอมมาทำงาน
แล้วก็ไปลงกับลูกชวนสามีทะเลาะตลอด
สามีเองไม่รู้จะทำยังไงแก้ปัญหาไม่ได้ก็ปรึกษาเข้ามาตลอด
พอทะเลาะกันบ่อยขึ้นสามีเริ่มทนไม่ไหวหนีเลยค่ะ
หนีไปอยู่กับเพื่อนพอฝั่งเมียรู้ว่ามีผัวหนีไปก็ไม่พอใจ
ตามง้อโทรหาโพสต์เฟซบุ๊กตามหาใหญ่เลยนะคะ
สุดท้ายหอบลูกไปอาศัยที่ห้องสามีเก่าของตัวเอง
แล้วก็ทำร้ายลูกแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้
ส่งไปให้สามีใหม่ที่เป็นพ่อเด็กเพื่อเรียกร้องความสนใจค่ะ

ใช้ยาเยอะหนัก

เหตุการณ์นี้ผมเจอบ่อยไงผมก็พยายามเตือนทั้งคนอื่นก็มาบอก
เพราะเขาเป็นคนใช้ยาฉุนเฉียวอารมณ์ร้ายด่ากาดทั้งซอย
แล้วก็ไปลงกับเด็กมันไม่ใช่
คุณทำแบบนี้ไม่ได้เด็กเป็นผ้าขาวเขาไม่รู้เรื่องอะไร
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะอันนี้คือโพสต์ที่ที่เขาลงไว้เป็นต้นต้นโพสต์
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีโพสต์ที่ฝ่ายผู้หญิง
โพสต์เพื่อเรียกร้องความสนใจเพื่อจะให้สามีกลับมาหานะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะหลังจากที่เรื่องถูกแชร์ออกไปเยอะ
นี่นี่เป็นโพสต์ของฝั่งแม่เนี่ยเห็นไหมคะ
เจอผู้ชายคนนี้ช่วยบอกทีลูกกับเมียคิดถึงมาก
โอ้โหสงสารลูกมากค่ะย้ำสงสารลูกมาก
แต่สิ่งที่ทำเหมือนไม่ได้สงสารลูกเลยนะคะ
อะ ปรากฏว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไป
ผู้หญิงคนนี้ก็ติดต่อมาหาอดีตนายจ้างคนเมื่อสักครู่นี้
นายนัทธวุฒิเนี่ยนะคะเพื่อขอให้ลบคลิป
เขาก็บอกว่าให้แม่เด็กหยุดพฤติกรรมแบบนี้

เธอก็เลยเกิดกลัวหอบลูกเดินทางมาเก็บข้าวเก็บของที่ห้องเช่า

ค่ะทีมข่าวเราไปตรวจสอบที่ห้องเช่า
คุณผู้ชมดูสภาพ ดูนี่นะเออ
อยู่ได้ยังไงเด็กวัยห้าเดือนจะอยู่แบบนี้อยู่ยังไง

เขาบอกว่ามันมันเลอะเทอะแล้วมันก็สกปรกมาก

ล่าสุดค่ะอดีตในจ้างคนนี้แจ้งให้พ่อเด็กมารับลูกวัยห้าเดือน

เราก็อยากจะพูดคุยกับฝั่งพ่อเด็ก
แต่เขาบอกเขาไม่สะดวกที่จะให้ข่าวนะคะ
ซึ่งฝ่ายแม่เด็กก็ยอมให้สามีเอาลูกไปเลี้ยง

จริง พาเด็กไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน
แล้วก็ดูแลให้ปลอดภัยก่อนดีกว่า